นี่เป็นเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลท่าแคมอำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
ตำรวจไปค่ะไปตรวจสอบในห้องครัวเพราะว่าเกิดเหตุตรงจุดนี้
พบศพของนางออนอุมาหลุดคงถูกยิงที่ท้ายทอยหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็จากการตรวจค้นก็พบกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สามนัดอยู่ใต้ที่นอน
ผู้ก่อเหตุคือนายธีรพงศ์ระยันเป็นสามีของผู้ตาย

แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุมามอบตัวพร้อมกับปืนยาวขนาดจุดสองสองนะคะ
ก็สารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงเนื่องจากบันดาลโทสะ
ทะเลาะกับแฟนสาวยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวด้วย
แต่เป็นเรื่องครอบครัวที่สะสมมานานรู้สึกผิด
และอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ
ญาติเนี่ยก็เชื่อว่านายธีรพงศ์น่าจะมีอาการป่วยซึมเศร้าค่ะ
เพราะว่าตามข้อมูลเขาบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
นายธีรพงศ์เคยอยู่ในเหตุการณ์มีการยิงกัน
แล้วก็ถูกเอาเปรียบเรื่องมรดกของพ่อ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทำธุรกิจด้วย
ทำให้ภรรยาก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน
ก็อาจจะตรงนี้อาจจะสะสมเกิดความระแวงจนเกิดความเครียด
ญาติเคยคุยกันว่าจะพาไปหาหมอแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะ
สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นซะก่อน
ป้าของนายธีรพงศ์นางหนูคลี่นะคะบอกว่าเย็นวันนั้นเนี่ย

สองคนนี้ก็อยู่ในบ้านค่ะปกติเธออยู่ด้วย
แต่พอนางออนอุมาเข้าไปทำกับข้าวเธอก็เดินกลับไปบ้านของเธอ
สักพักหนึ่งหลานคนโตวิ่งมาบอกว่าพ่อยิงแม่
ญาติทุกคนก็ตกใจรีบเข้าไปอุ้มหลานคนเล็กออกมา
ก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มันจินตนาการไปเองมันมัน บางทีก็มันเกี่ยวกับ มันจะเป็นภาษาอ่อนๆว่ากันหรือก็ไม่รู้ อืมแต่ญาติญาติก็เตรียมที่จะพาไปรักษา มันเตรียมไปรักษาเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ตันเลยจงต้องจำวันกันหลังจังหวะนะลูกมันตัวแรกแล้ว เออมันแรกได้เลยอะสามปีเลยอะ เออมันว่าแม่ปลัดแม่ ค่ะ
เพื่อนร่วมงานของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่าผู้ตายเพิ่งมาทำงานได้สองเดือน
ก็เป็นคนเรียบร้อยตั้งใจทำงานมากนะคะ
เมื่อวานนี้มาเล่าให้ฟังบอกว่าแฟนเนี่ยหวาดระแวงเห็นภาพหลอน
คิดว่ามีคนมาตามไม่ยอมกินข้าวด้วยกลัวจะถูกวางยา

ส่วนเรื่องชู้สาวเขาบอกไม่มีเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันทุกวัน
ก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เห็นว่าผู้ตายไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ
นายธีรพงศ์เนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย

ส่วนศพผู้เสียชีวิตญาติจะนำศพตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหลักสิบอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงต่อไปค่ะ